กรณีของศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่นนะครับ
ที่ตอนนี้ทุกคนอยากจะฟังเสียงของเขามากนะครับ

แต่ในเมื่อเป็นคนสาธารณะ
แล้วมีการประกาศมั่นแบบสายฟันและแบบนี้

ตัวของแหลมเองก็อยากจะมาพูดที่กรุงเทพมากกว่านะครับ

คุณพรพิมลสารแก้ว
ซึ่งก็เป็นแฟนสาวคนใหม่ที่ชุมพร

โดยจะไปแถลงทีเดียวเลยครับพูดทีเดียวที่กรุงเทพเมื่อวานเนี่ยในข่าวหลักของเราก็มีการปล่อยเสียงสัมภาษณ์ของศรีสะเกษแล้วก็พูดทำนองนี้นะครับ
ไม่ได้ตอบอะไรมากมายขณะที่คุณสุรชาติพิสิทธิ์พุทธินันครับโปรโมเตอร์ของทางนครหลวงโปรโมชั่นก็บอกว่า
ถ้าเกิดว่าศรีสะเกดกลับถึงกรุงเทพแล้วจะคุยก่อน
แล้วก็อาจจะแถลงข่าวกับสื่ออย่างเป็นทางการจะได้จบเรื่องนี้
แล้วก็มีสมาธิในการฝึกซ้อมให้หนักให้เต็มที่
เนื่องจากว่าโปรแกรมในการป้องกันแชมป์โลกเนี่ยมันเหลือเวลาไม่มากแล้วนะครับ

วันที่ หก ตุลาคมนี้จะขึ้นชกเป็นคู่เอกในศึกวันแชมป์เป็นชิป
ที่ถ่ายทอดทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง

เชียร์ศรีสะเกดให้ป้องกันแชมป์ได้แบบสวย
เพราะว่าไฟล์หน้าคงต้องกลับไปชกที่สหรัฐอเมริกาอีกแล้วนะครับ
เพราะคู่แข่งในรออยู่แล้วโดยเฉพาะฮวนฟรานซิสโกเอสตราดาก็อยากจะแก้มือเหลือเกินครับ และในศึกวันแชมเปี้ยนชิพนะครับวันศุกร์นี้เน้นย้ำครับศึกสำคัญเลยครับที่ฟิลิปปินส์การแถลงข่าว
ทางการคู่ของครูตรองครับครูตรองชนนพัฒน์วิรัชชัยนะครับ
จอมเก่าจากญี่ปุ่นนะครับนี่ครับครูตองของไทยเรานะครับ
ตองก็สร้างสีสันด้วยการใส่แว่นดำนะครับ
แล้วก็พูดในงานแถลงข่าวนะครับเดี๋ยวต้องดูบางช็อต
แต่ว่าช็อตที่ติดตาหลายคนมากสุดคือการ
สไตล์ของเขาคือเขาจะจ้องคู่แข่งให้กลัว
แต่ครูตองแก้ลำครับนี่ครับช็อตเอาแว่นไปใส่
แว่นจริงนะครับไม่ใช่ไม่ใช่กราฟิกทำอีกทีนะครับ

จ้องให้กลัวครูตองหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วถ่ายรูปครับ
ถ่ายรูปแล้วก็เอาลงไอจีของตัวเองครับ

นี่คือศุกร์ที่น่าดูมากกับศุกร์นี้นะครับ

มีโอกาสในการชิงแชมป์โลกวันที่หกตุลาคม
ร่วมกับศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่นเลยนะครับ

เป็นแบบนี้ครับจากโทรศัพท์ของเขา

ครูตองจะสู้ในรายการนี้นะครับ
เป็นคู่รองคู่เอกเนี่ยเป็นมาตินเหงียนครับ
มาติเหงียนก็จะ ชิงแชมป์ว่างนะครับ

ตัวต้องการจะล่าเข็มขัดในรุ่นที่สามนะครับ

รวมถึงเปี๊ยกนะครับพงศิรินิสาธิตแล้วก็ทางชมวกทองนะครับสี่ทุ่มสิบนาทีถ่ายทอดสดจากฟิลิปปินส์ทางหน้าจอไทยรัฐครับ